กราบกันมาห้าข่าว แล้ว อันนี้กราบจริงๆบ้าง ค่ะ
กราบหัวใจของคน กราบหัวใจของจักรยานยนต์คันนี้นะคะ โอเค
มีรถฉุกเฉินในภูเก็ตค่ะเขารีบไปส่งผู้ป่วย
แต่ว่ารถเนี่ยบนภูเก็ตถนนค่อนข้างมีรถวิ่งเยอะ
เขาก็เลยบึ่งเลยค่ะนำรถฉุกเฉินไปจนสำเร็จในที่สุดนะคะ

ไม่ทราบชื่อสละเวลาขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสีดำ
เลขทะเบียน สองกไก่สศแปดห้าสามสี่ กรุงเทพ
นำหน้ารถพยาบาลที่กำลังมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองภูเก็ต
เพื่อพาคนเจ็บไปส่งยังโรงพยาบาลค่ะ
โดยรถจักรยานยนต์คันนี้ก็ได้พยายามขี่แซงรถที่วิ่งเลนขวา
เพื่อบกมือให้รถวิ่งหลบเข้าเลนซ้าย
ทำให้รถพยาบาลสามารถวิ่งผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว
โดยคลิปนี้ความยาวทั้งหมดนะคะ สามนาที สามสิบ วินาที
นายวัลลบบุญจันทร์เจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
เผยแพร่ไว้เมื่อวานนี้พร้อมกับเขียนข้อความค่ะ
บอกว่าแค่หลบทางรถฉุกเฉินคุณคือฮีโร่
ขอบคุณพี่มอเตอร์ไซค์ที่ช่วยไล่รถยนต์ให้ ขอบคุณที่ให้ทาง
เพราะคนบนรถอาจเป็นญาติคุณ ซึ่งผู้ที่ชมคลิปก็ชื่นชมในน้ำใจ
ขณะที่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวรายหนึ่งนะคะถึงกับเอ่ยปากเลย
บอกว่าพี่ที่ขับรถมอเตอร์ไซคันนี้มารายงานตัวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเมด่วนเลยนะคะ
ให้ทานฟรีจนอิ่มเลยสุดยอดเลยพี่ ในคลิปนะคะ
จะได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่บนรถพูดกล่าวขอบคุณ
ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ด้วยบอกว่าการขับรถพยาบาล
นำส่งผู้ป่วยบนท้องถนนภูเก็ตมักจะเจอปัญหา
ผู้ใช้รถใช้ถนนบางส่วนขับแซงแล้วก็ไม่หลบไม่หลบให้รถฉุกเฉินนะคะ
แม้จะมีสัญญาณเตือนเป็นระยะแล้วก็ตาม
แต่ว่าโชคดีที่จักรยานยนต์คันนี้ช่วยนำทางให้
พร้อมกับกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าคนแบบนี้แหละที่สังคมต้องการค่ะ
ขอบคุณน้องเฟื่องที่มีข่าวนี้มาปิดท้ายนะ
เพราะไม่งั้นถ้าฟังแต่ข่าวน็อตเนี่ยก็เครียดเครียดเหมือนกันนะคะ
แต่ก็เชื่อว่าคงจะเป็นกระแสบนโซเชียลอีกสักพักนึงแหละ
เดี๋ยวนี้คนเปิดทางให้รถพยาบาลเยอะขึ้นเลยนะ
เพราะว่าหลายคนเริ่มรู้ว่าต้องทำยังไงเวลารถติด
คือเบี่ยงซ้ายขยับชิดบางทีรถติดเราบอกไม่รู้จะไปทางไหน
หักพวงมาลัยเบี่ยงซ้ายแล้วก็ขยับชิดคันข้างหน้า
ถ้าทุกคันทำแบบนี้จะมีช่องว่างพอที่จะให้รถพยาบาลเนี่ย

เมื่อวานบนทางด่วนเนี่ยฉันจะเลย
ทุกคนหลบให้น่ารัก มาก น่ารักจริงๆ ครับ ค่ะ

บางคนเห็นรถพยาบาลไล่ไปด้วยรีบบึงไป
ก่อน ใช่ค่ะแต่ทั้ง โอ้ ครับ แหวกให้เขานะคะ